เหมือนทำท่าว่าจะไม่มีความคืบหน้าอะไร
แล้วปรากฏว่ามีคลิปเสียงหลุดออกมา ครับ
เป็นคลิปเสียงพูดคุยกันต่างนานาล่า
สัญญาต้องเป็นสัญญานะคะหมอปลาค่ะลั่นวาจาเอาไว้แล้ว
วันนี้มาหาลุงพลที่หมู่บ้านกกอกเลยมานั่นบ้านลุงพลเหรอคะน่ะ
ที่มีผ้าใบนั่นคือบ้านลุงพลใช่ไหม อ่านี่ฮะหลังนี้ฮะ

สาราต้อนรับแขก ครับ อ๋อค่ะ นี่หมอปลาไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
มาพร้อมกับทีมทนายเอาหลักฐานคลิปเสียงสนทนาระหว่างชายในหมู่บ้านกกอกกับผู้หญิงต่างแดน
ที่คุยกันเรื่องคดีน้องชมพู่เนี่ยมาให้
ตั้งใจจะไปมอบให้กับผู้บังคับการตำรวจภูธรมุกดาหารด้วย อืม
ถ้านับดูนับตั้งแต่วันที่น้องชมพู่หายตัวไปจากบ้านแล้วก็เสียชีวิตจนถึงวันนี้เนี่ย
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดวันแล้วนะคะสำหรับคดีนี้ที่ยังหาตัวคนร้ายไม่ได้ค่ะ
ผู้ชายในหมู่บ้านกกอกกับผู้หญิงต่างแดนคุยกันเรื่องคดีน้องชมพู่แล้วเนี่ย
จะเอาคลิปตัวเต็มที่ไม่ผ่านการเซ็นเซอร์ชื่อคนที่ถูกกล่าวถึงในบทสนทนา
มาให้กับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร

ซึ่งวันนี้ทีมงานหมอปลาค่ะติดกล้องหน้ารถแล้วก็หลังรถให้กับรถกระบะของลุงพลไว้ด้วย

ก่อนหน้านี้หมอปลาเคยมาติดกล้องวงจรปิดที่บ้านลุงพลให้แล้วจำได้ไหมคะ

และนี่ล่าสุดเพื่อความปลอดภัยยกระดับขึ้นไปอีก
ติดกล้องทั้งหน้ารถและหลังรถกระบะลุงพลไปเลย

ส่วนลุงพลเองติดตั้งกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านเพิ่มเติมให้มันครอบคลุมด้วย

เพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะค่ะ
ก็มีแฟนคลับจากต่างประเทศมอบเงินมาให้ดำเนินการเรื่องนั้นเรื่องนี้
เพื่อความปลอดภัยทั้งหมดทั้งมวลในชีวิตของลุงพล
เพราะว่าคดีมันยังไม่สิ้นสุดก็เป็นห่วงกันนะคะ
หมอปลาได้พูดคุยกับนายธนกฤษหลาโพหรือว่านายด่อน
เป็นลูกพี่ลูกน้องของแม่น้องชมพู่นะคะ
เป็นพยานที่ให้ข้อมูลขัดแย้งกับพ่อน้องชมพู่เรื่อง
ไทม์ไลน์พ่อน้องชมพู่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
คนเสื้อสีออกแดงเข้มที่ใส่เสื้อหมู่บ้านกอกเนี่ยค่ะ

ด่อนยืนยันบอกว่าเขาเห็นพ่อน้องชมพู่ตอนเก้าโมงยี่สิบ
ขับรถอีแต๊กสวนกันที่สะพานห้วยศรีฐาน
แต่ว่าเวลาเก้าโมงยี่สิบเนี่ยคำให้การของพ่อน้องชมพู่บอกว่า
ไถนาอยู่ที่นาของยายอุ่น
ด่อนบอกว่าเขาได้ฟังคลิปเสียงปริศนาทั้งหมดแล้ว
เขาเชื่อว่าในคลิปนั้นน่ะคือเรื่องจริง

เหมือนที่มีการออกมาแก้ตัวว่าเป็นการพูดตัดความรำคาญต่างนานา
พูดแบบว่าเหมือนเดิมแหละ

ก็จะบอกว่าออกสื่อออกอะไรโอ้โห
ก็เอาเหมือนเดิมแหละเออไม่เปลี่ยนแปลง

สองดวงผมผมนี่ หลักฐานผม เออ
โพสอะไรไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่คือใครวะ ใช่ไอ้ใหญ่
คนคนคือคนตัวคือคน

ตัวใหญ่ๆอะ เออทำไมทำ

มันมันปอดสงสัย
เปลี่ยนชื่อบ้านใหม่แล้วกลับกอกอะ

จากคลิปเนี่ย จริงเออพี่ต้องถามอย่างนี้

จริงดิ ผมก็บอกจริง ทุกจริงทุกอย่าง มีเรื่องไหนไม่จริงบ้างพี่

ขนาดนั้นเหรอ นี่เหมือนมัน
ดูทอล์กโชว์เหมือนกันนะ แต่นี่เป็นคลิปเสียง

มานะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ที่เป็น ใช่
ผู้ที่เขาบอกว่าเขาเห็นซึ่งไม่ใช่

ฝั่งของตำรวจนะฮะ คดีนี้ต้อง อยู่กับคดี ใช่ค่ะ
ทางตำรวจเป็นหลักนะครับอันนี้เป็นฝั่งของลุง

นั้นทีมทนายความซึ่งก็ประกอบด้วยทนาย

สู้เพื่อความยุติธรรมทนาย
กฤษดาโลหิตดีหรือทนายโนบิตะ
ลุงพลแล้วก็ป้าแตนค่ะไปพบพันตำรวจเอกสมจิตเหล่ามงคลนิมิตร
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารนะคะ
เอาคลิปเสียงปริศนาคดีน้องชมพู่หกคลิปความยาวห้าสิบเก้านาที
มอบให้เพื่อใช้เป็นแนวทางในการสืบสวนคดีค่ะ
ก็ขอให้ตรวจสอบแล้วก็สืบสวนเพิ่มเติมในห้าประเด็นหลักนะคะ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือบุคคลที่อยู่ในคลิปเสียงเป็นใคร
มีความเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงในคดีน้องชมพู่หรือไม่อย่างไร
ประเด็นที่สองค่ะตำรวจพยายามเชื่อมโยงคดีให้เกี่ยวข้องกับลุงพล
เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและดูพฤติกรรมของคนร้ายจริงหรือเปล่า
ประเด็นที่สามข้อพิรุธในการทำลายหลักฐานหลังเกิดเหตุ
เช่นความพยายามในการเผาศพอย่างรีบด่วน
ข้อที่สี่มีบุคคลขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเพื่อค้นหาน้องชมพู่ช่วงกลางดึก
วันที่สิบสองพฤษภาคมแล้วกลับลงมาในตอนเช้าหรือเปล่า
และประเด็นที่ห้ามีกลุ่มบุคคลพยายามให้ร้ายปรักปรำลุงพลเพื่อให้ตกเป็นผู้ต้องหาหรือเปล่า
รวมถึงหมอปลาเองสอบถามตำรวจเพิ่มเติมในอีกสองประเด็นนะคะ
ก็คือเรื่องการตรวจค้นบ้านลุงพลมีการขอหมายสารไหมอยากให้ตำรวจออกมาชี้แจงด้วย
แล้วก็กรณีที่ตำรวจให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนทำนองว่าจับตาลุงพลเป็นพิเศษเนี่ย
ตรวจสอบซิว่ามันมีเหตุผลกลใดยังไงแบบไหนลองชี้แจงให้ฟังหน่อย
ตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด วันแล้ว
คดียังไม่มีความคืบหน้าในส่วนของที่สื่อมวลชนติดตามอยู่นะครับ
ยังไม่สามารถที่จะหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้
ดังนั้น หมอปลาเองก็เลยได้นำคลิปสนทนานะครับ
ที่มีบุคคลท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้หวังดีส่งมาให้
ก็เลยเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในการสอบสวนสืบสวนประเด็นที่เกี่ยวข้อง
มันจริงไหมอันนี้คือถามด้วยความไม่รู้กฎหมายด้วย
วันที่เจ้าหน้าที่ได้ลงค้นบ้านลุงพลน่ะนะ
วันนั้นมันมีหมายสารไหมหรือเขาค้นด้วยอารมณ์อยากจะค้น
อันนี้คือผมอยากจะให้ชี้แจงกับเรานิดหนึ่ง
เพราะว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่โดนกระทำโดยที่ไม่รู้กฎหมายเนี่ยคนยากคนจนเราเนี่ย
ไม่รู้กฎหมายเยอะผมสงสัยมาก ท่านจะให้คำตอบผมได้หรือไม่ได้
แต่ผมอยากจะรู้มาก ชื่อเจ้าหน้าที่มีการไปบอกกับสื่อ ว่าให้จับตาลุงพล
ก็วันนี้นะครับตำรวจก็เลยบอกว่าไหนก็เจอแล้วฮะ
ก็เลยขอสอบปากคำนายชัยพลวิพาลุงพลลุงเขยน้องชมพู่เลยนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ตำรวจเขาก็สอบปากคำอยู่หลายครั้งนะครับ
นายชัยพลบอกว่าไม่กังวลนะฮะที่ตำรวจขอสอบปากคำเลยที่เจอในวันนี้นะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าข้อมูลที่ปรากฏในคลิปเสียงที่หมอปลาเอามาให้เนี่ยเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
ลุงพลกับชาวบ้านกกอกรู้กันดีแต่ไม่เคยมีใครกล้าพูดข้อมูลความจริงแบบในคลิป
ส่วนประเด็นสำคัญในคลิปเสียงที่มีการพูดกันถึงเรื่องที่มีบุคคลขึ้นไปภูเหล็กไฟช่วงกลางคืน
รอยต่อระหว่างวันที่สิบเอ็ดและสิบสองพฤษภาคมนะครับในช่วงที่น้องเนี่ยหายไปคืนแรก
นายชัยพลวิพาบอกว่าอยากให้คนที่ขึ้นไปในคืนนั้น ออกมาพูดความจริงว่าขึ้นไปแล้วเจออะไรบ้าง
เพราะไม่ใช่เรื่องเสียหายที่จะพูดความจริงความจริงก็คือความจริง ประโยคนี้คุณ
กำลังจะพูดเลยว่าประโยคนี้คุ้นนะคะ นะ
แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ตัวเองเนี่ยก็สงสัยมาตั้งนานแล้ว
มีคนขึ้นไปบนภูเขา แล้วก็เหมือนกับ พยายามวันนั้นวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นขึ้นไปแล้วไปเจออะไรบ้างอะไรประมาณนี้ครับซึ่งจุดนั้นผมสงสัยมาโดยตลอด
ถ้าเกิดว่า กล้าออกมาพูดความจริงทั้งหมดว่าไปเจออะไรมาบ้างคุณไปเจออะไรมาบ้างสิ่งที่เห็นคืออะไรบ้าง ก็แค่มาเปิดเผยครับมันไม่ได้เสียหาย
ผมย้ำมาตลอดความจริงต้องเป็นความจริงเท่านั้น ไม่มีการใส่ร้ายป้ายสีใครครับ มันน่าจะไขตรงนั้นได้ และอีกอย่างแล้วประเด็นต่างๆที่ที่มีการโยงกันไปเนี่ย ซึ่งเชื่อว่า ห้าสิบเก้า นาทีเนี่ยมีประโยชน์มากๆครับ
ทางฝั่งของลุงพลก็เชื่อว่าคลิปเสียงนี้ถ้าตำรวจนำไปเป็น หลักฐานในสำนวนคดีเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นประโยชน์กับคดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในการสืบสวนหาคนร้ายนะครับ
หมอปลาเองก็ยืนยันนะครับว่า บุคคลในคลิปเสียงเนี่ยมีตัวตนจริงนะครับหากใครฟังเนื้อหาครบทั้งหมดทั้ง สี่ห้า คลิปที่เขามีเนี่ยจะรู้ว่าคนร้ายที่แท้จริงคือใคร
ส่วนตัวไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีคนเดือดร้อนไปแจ้งความเอาผิดตัวเองเรื่องคลิปเสียงที่เอามาเผยแพร่
แล้วก็มองว่า แบบนี้เนี่ยต่อไปคนที่มีหลักฐานคดีชมพู่เนี่ยใครจะกล้าเอาหลักฐานมาเปิดเผยอีก
นี่เขาหวังดีนะเขาเจตนาดีนะอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะแล้วก็ฝากถึงคนที่มีข้อมูลคดีน้องชมพู่ให้รีบเอามาให้ตำรวจทันที
ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกใครแจ้งความ เพราะถ้ามีคนไปแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยเดี๋ยวหมอปลาจะหาทนายความให้ จะจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด
พร้อมกับย้ำว่าฝั่งของหมอปลาของลุงพลเนี่ยยืนยันความบริสุทธิ์ใจให้กับลุงพล ว่าไม่ได้ทำร้ายน้องชมพู่ โดยตอนนี้ตั้งรางวัลนำจับไว้ให้แล้วถึงห้าแสนบาท
เขาหรอกเพราะเจ้าหน้าที่คงไม่
พูดไปขนาดนั้นอธิบายว่าทำไมเราต้องเอาคลิปมาให้
อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ย เอาเครื่องจับเท็จมาใช้ครับ
ตลอดเวลาสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยพวกมึงไม่อยากรู้เลยเหรอ
ว่าใครฆ่าน้อง และทีเนี้ยไอ้คนที่จะให้ข้อมูลอะ
มันเกิดความท้อใจไหมอะผมถามผมบอกเลยนะ ถ้าตอนเนี้ย
ใครมีหลักฐานเด็ดเลยนะให้เจ้าหน้าที่เลย ถ้าเขาฟ้องพวกคุณนะ
เดี๋ยวกูหาทนายจัดการให้เองและไม่ต้องกลัวเสียค่าใช้จ่ายด้วย
และเงินรางวัลรออยู่แล้วตอนนี้ห้าแสน
ก็วันนี้นะครับหลังจากที่ลุงพลเขาให้ข้อมูลกับตำรวจเสร็จนะฮะ
คุณกิติศักดิ์บอกว่าโอ้โหสังเกตดูเนี่ย
ลุงพลออกมาจากห้องสอบสวนเนี่ยดูอารมณ์ดีดูร้องเพลงออกมาเลยนะ
แบบเดินร้องเพลงออกมาจากห้องสอบสวนเลยนะฮะ คุณกิติศักดิ์ก็เลยไปถามนะ
ลุงพลบอกว่าตำรวจเนี่ยขอสอบปากคำเรื่องการปักทูบกลับหัว
ตอนที่ไปสาบานร่วมกับครอบครัว ตอนนั้นเขาก็เป็นประเด็นกันอยู่ใช่ไหม นะฮะค่ะ อืม
ก็ลุงพลบอกว่าเนี่ยตำรวจก็สอบปากคำเรื่องนี้นะครับ
ว่าเอ๊ะใครเป็นคนแนะนำแล้วทำไปแบบนี้มีวัตถุประสงค์อะไร
ส่วนคำถามที่ว่าพอสอบปากคำเสร็จทำไมถึงเดินร้องเพลงออกมาจากห้องสอบสวน
ลุงพลบอกว่าก็จะให้เศร้าตลอดเวลาหรือไง
คนเราก็ต้องมีอารมณ์ผ่อนคลายกันบ้าง
เรื่องคลิปเสียงครับว่ายืนยันว่าเป็นเสียงใครไหมอะไรยังไง
ก็ก็ก็เป็นสำนวนที่ เพิ่มเข้าไปครับ
แล้วก็การวิธีการที่ ได้มีคนแนะนำให้มีการปักธูปกลับหัวอะไรประมาณนี้ครับ

เรื่องทูบมันก็จะมีทั้งทั้ง หมอฟ้าที่โทรมาหาแล้วก็ได้พูดคุยกัน
แล้วก็จะมีทางพี่คำนวณกลหาโยธินซึ่งเป็น กันหาโยธินซึ่งเป็นพนักงาน

อันนี้ขอเอ่ยชื่อเนาะเพราะว่า เขาได้โทรมามาบอกผมในวิธีการทำ
แล้วก็จะมี อีกสองท่าน
แต่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อไปกับสำนวน เมื่อกี้ทำไมดูอารมณ์ดีเดินออกมาจากห้องแล้วร้องเพลงมาเลย โอ้ยธรรมดาครับคนเราอะ
จะให้เกิดอารมณ์เสียตลอดเป็นไปไม่ได้ครับผมเป็นคนอารมณ์ดีครับครับจริงๆ
ก็ออกมากล่าวถึงความคืบหน้าคดีด้วยนะคะ
โดยบอกว่าก่อนที่ตัวเองจะเกษียณอายุราชการ

ความยากง่ายมันไม่เหมือนกันบางครั้งกระแสก็กดดันการทำงานของตำรวจ
ตอนนี้ชุดทำงานที่ทำคดีน้องชมพู่ก็ยังอยู่นะคะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ส่วนจะมีคำสั่งยุติกระบวนการสอบสวนเพราะไม่พบตัวผู้ต้องหาหรือเปล่าเนี่ย
ก็เป็นกระบวนการของกฎหมายตำรวจพยายามทำงานอย่างเต็มที่แล้ว
แต่ละคดีแต่ว่าคดีนี้เนี่ยมีตัวละครเยอะแถมยังมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเป็นสองฝ่ายด้วย
ซึ่งส่วนตัวแล้วผบตรพูดย้ำตรงนี้เลยนะคะว่าไม่สร้างสรรค์เลยค่ะ ครับ
ส่วนทางฝั่งคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เราก็พยายามที่จะขอความคิดเห็น
เกี่ยวกับเรื่องคลิปเสียงที่ออกมาอยู่นะฮะแต่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่า